ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้นะครับเราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของน้องบอสนะฮะ
น้องบอสชายหนุ่มวัยยี่สิบสองปีนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยไปเที่ยวน้ำตกกับเพื่อนนะ
เป็นเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งไปกันสองคนเป็นน้ำตกในอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ยที่เชียงใหม่
แล้วเพื่อนบอกว่าอยู่ดีๆบอสเนี่ยหายไปเลย นะมาแจ้งเจ้าหน้าที่ออกค้นหากันอยู่สองวันสองคืน อืม ค่ะ
เช้าวันนี้ข่าวเศร้าครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เจอน้องบอสแล้ว
แต่ว่าน้องเสียชีวิตแล้วนะฮะ นี่คือจุดที่ไปเจอศพนะครับ
เดี๋ยวจะไล่เรียงให้นะฮะ ว่า เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
แล้วทำไมมาเจอศพน้องบอสอยู่ตรงนี้ ตรงหรือไม่ตรงกับคำบอกเล่าของเพื่อนน้องบอส ค่ะ
ที่มาเที่ยวน้ำตกด้วยกันอืมนี่เป็นจุดที่พบศพนะครับ
น้องบอสชื่อจริงคือนายโกวิทมังคลาดอายุยี่สิบสองปี ค่ะ
เป็นนักศึกษาของแม่โจ้ที่เชียงใหม่นี่แหละแต่บ้านเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดนะฮะ
เรียนจบแล้วบอกคุณแม่ว่า ชอบเรื่องของป่าเขาอุทยานธรรมชาติ
พื้นที่ที่นี่อยากจะหางานทำที่นี่นะ
แล้วก็ชอบมาเที่ยวป่าเที่ยวเขา เพิ่งเข้ามาเที่ยวเมื่อวันอาทิตย์นะฮะ
หายไปสองวันสองคืนวันนี้พบเป็นศพนะครับทุกผู้ชมครับ
อยู่ในอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ยที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
จากการตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้นเนี่ยที่กู้ภัยแล้วก็สพภูพิงรัชนิเวศ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ไปเจอศพเนี่ยนะฮะ พบว่าสวมเสื้อยืดตัวเดียวนะครับ
แต่ว่าท่อนล่างเนี่ยเปลือยนะฮะนอนคว่ำหน้าอยู่ แต่ตอนแรกเพื่อนให้ข้อมูลเนี่ย
บอกว่าตอนที่บอสหนีหายไปเนี่ยจะไปตามคนที่มาแอบถ่ายเนี่ย
บอสถอดเสื้อผ้าทั้งตัวแล้วเหมือนกับจะไปเล่นน้ำอะไรประมาณอย่างนี้
ค่ะ สภาพศพขาเหยียดตรงนะครับ ตามร่างกายไม่มีบาดแผล
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย แพทย์สันนิษฐานว่าต้องเสียชีวิตมาแล้ว
ในการห่อศพของน้องบอสนะครับแล้วก็มัดติดกับแผ่นกระดาน
แล้วก็ช่วยกันหามขึ้นมา บางจุดต้องใช้เชือกดึงด้วย
เพราะว่ามันอยู่ในจุดที่เป็นป่าลึกลงไปนะฮะต้องเคลื่อนย้ายศพขึ้นมานะฮะมันก็ยากลำบากอยู่พอสมควรนี่ฮะตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ

ก็แน่นอน แล้วครับท่านผู้ชมครับ พอนำศพขึ้นมาได้เนี่ย ไม่เอาไป กินแล้วถ้าไปกินแล้ว
ผู้ที่เสียใจที่สุดก็คือคุณแม่ คุณแม่ของน้องบอสอายุห้าสิบปีนะครับ ใช่ค่ะ
นางนพัสนัน คุณแม่เนี่ยมาตามลูกชายตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
อยู่ต่างจังหวัดนะฮะ ค่ะ เมื่อวานก็มาตะโกนเรียกลูกอยู่นะครับ
สุดท้ายวันนี้เจอแต่ก็นี่แหละครับ น้องบอสเสียชีวิตแล้ว
ตำรวจก็ ต้องนำศพส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ด้วยนะครับ
แต่เบื้องต้นก็อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะฮะสภาพศพ
ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนายเกรียงศักดิ์ถนอมพันธ์
บอกว่าหลังจากได้รับแจ้งว่ามีคนศูนย์หายที่บริเวณห้วยแก้ว ก็ได้ ออกค้นหากันนะครับ
กำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยแบ่งค้นหากันอยู่สามจุด ก็มีจากจุดที่ได้รับแจ้งว่าศูนย์หายบริเวณน้ำตกห้วยแก้ว ขึ้นไปถึงน้ำตกมณฑาทาน
นี่นะฮะอีกจุดหนึ่งเนี่ย ก็คือจุดบริเวณวังบัวบาน อีกจุดหนึ่งเขาเรียกว่าผาเงิบ ก็หากัน ตั้งแต่เมื่อคืนวันที่ได้รับแจ้งจากเพื่อนของน้องบอสว่าหายตัวไป
เช้าเมื่อวานนี้ไปเจอรอยเท้าคนลักษณะเดินแบบไม่สวมรองเท้าเจออยู่สามจุด บริเวณฝั่งขวาของห้วยแก้วห่างจากจุดศูนย์หายสักสองร้อยเมตร
บ่ายเมื่อวานนี้ก็ออกค้นหาต่อ แต่ไม่เจอร่องรอยอะไรเพิ่มเติมนะฮะเพราะว่าในสภาพพื้นที่เนี่ยมีฝนตกเป็นระยะด้วย
เย็นเมื่อวานนี้ ได้ให้ชุดประดาน้ำลงไปงมค้นหาในแอ่งน้ำแถวนั้นนะครับเป็นแอ่งน้ำใกล้กับสะพานห้วยแก้ว
แต่ก็ไม่เจอนะ เช้าวันนี้ ออกปูพรมค้นหาอีกครั้งตามเส้นทางก็เน้นไปที่จุดที่เจอรอยเท้า
สุดท้ายไปพบศพน้องบอส อยู่ในจุดที่เป็นลานหิน ห่างจากจุดที่เจอรอยเท้าประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตร
ซึ่งจุดตรงนี้เนี่ย มันเป็นป่าทึบไม่ใช่เส้นทางศึกษาธรรมชาติแบบที่คนเดินมาเที่ยวแล้วจะจะมาเดินมาเที่ยวกันอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
เราก็ได้แบ่งกำลังเป็น เป็นชุดๆนะครับ สี่ชุดแล้วก็ร่วมเป็นกำลังร่วม แล้วก็ได้ ทางชุดที่สามที่สี่เนี่ยก็ คงไปพบน้องเขานะครับคงจะนอนก้มหน้าอยู่ที่
มูลนิธิรวมใจเชียงใหม่ที่เข้าไปจุดที่เจอศพนะครับ
ไปกับแพทย์เวรแล้วก็เจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานด้วย
บอกว่าจุดที่ไปเจอศพน้องบอสเนี่ย

ลำทานสักสองถึงสามร้อยเมตร แต่มันน่าแปลกใจก็คือ มันอยู่คนละฝั่งกับจุดที่เพื่อนของบอสนะ มาแจ้งเอาไว้ ตอนที่บอสหายตัวไปแล้วเพื่อนของน้องบอสเนี่ยชื่อวรพจน์นะฮะที่ว่าเข้ามาเที่ยวด้วยกันเนี่ย อืม
เขาแจ้งว่าบอสหายตัวไปเนี่ยบอกว่าอยู่ในจุดที่อยู่แถวจุดจอดรถริมถนนบริเวณสะพานขาว
เลยน้ำตกวังบัวบานไป ตรงนี้มันอยู่คนละฝั่งจุดที่เจอศพ ค่ะ
เขาบอกว่าเขาเดินเข้าไปที่ริมลำทานแล้วก็คาดว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยจะเดินข้ามลำทานไปอีกฝั่ง
ซึ่งวันที่เกิดเหตุศูนย์หายเนี่ยวันนั้นมีฝนตกในพื้นที่อย่างหนักด้วยมีน้ำป่าด้วยนะฮะ
ครับ ห่างจากลำธารไกลไหม
ที่น้ำตกก็ประมาณ สาม สามร้อยเมตรถึงห้าร้อยเมตรนะครับเพราะว่ามันมันคนละฝั่งน้ำ
คือ มันจะมีแนวแนวน้ำของใต้สะพานใช่ไหมครับที่เราเดินเลาะตามน้ำตก
แต่เขาน่าจะขึ้นอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าช่วงช่วงที่รับแจ้งว่า
แกไปถึงนั้นประมาณสี่โมงก็คือยังสว่างอยู่
เป็นช่วงน้ำป่ามาแล้วครับก็คือ
จอดรถฝั่งไหน อ่าฝั่งฝั่งซ้ายครับของตรงสะพานครับ
แล้วก็เดินจากออกด้านด้านใต้สะพานแล้วก็เลาะ เลาะใต้สะพานขึ้นขึ้นเนี่ยครับ
เพราะฉะนั้นที่มันเจอคนละฝั่งกับฝั่งที่เพื่อนเขาบอกว่า
หายไปทางนี้เนี่ยมันก็เป็นไปได้หลายอย่าง

บอสอาจจะถูกน้ำป่าซัดมาตรงนี้หรือเปล่า

เดี๋ยวตำรวจคงต้องขยายผลต่อนะครับ
ท่านผู้ชมครับพันธุ์ตำรวจเอกกิติพงศ์เพชรมุณี
ภูมิกับการสพช้างเผือกนะครับบอกกับเรานะครับ
บอกว่าจากการตรวจสอบสภาพศพของน้องบอส
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือว่าถูกทำร้ายร่างกายนะครับ

ตอนนี้ต้องส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดก่อนนะครับ
ว่าเสียชีวิตเป็นการเสียชีวิตเองหรือว่าถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
แล้วต้องตรวจสอบเรื่องของสารเสพติดในร่างกายด้วย
อีกมุมหนึ่งก็ต้องตรวจสอบเอาให้ละเอียดให้สิ้นสงสัย
ว่าจะมีลักษณะร่องรอยของการถูกล่วงละเมิดทางเพศ
หรือถูกทำร้ายแบบไหนอย่างไรหรือไม่
ขณะเดียวกันสพภูพิงราชนิเวศ
ตอนนี้คุมตัวนายวรพฤษเพื่อนของน้องบอสเอาไว้แล้วนะครับ
ที่เข้ามาที่อุทยานด้วยกัน
แล้วก็นำตัวไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย
ปรากฏว่าเป็นบวกนะฮะคือพบสารเสพติดในร่างกาย
นี่เป็นภาพวันที่นายวรพฤษเนี่ย
เขามาแจ้งว่าเพื่อนเขาหายไปตั้งแต่เมื่อคืนวันเสาร์อ่า
คืนวันอาทิตย์นะครับในช่วงวันนั้นนะครับ
นายวรพฤษยอมรับนะครับว่าไปเสพยาไอซ์มา
ก่อนจะมาเที่ยวน้ำตกในอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ยเนี่ย
เขาไปเสพยาไอซ์มาแล้วก็ชวนน้องบอสมาเที่ยวน้ำตกนะ
ส่วนเหตุการณ์หลังจากนั้นจะเป็นไปตามที่เขากล่าวอ้างหรือไม่อย่างไรเนี่ย
เดี๋ยวตำรวจคงต้องขยายผลต่อแต่ตอนนี้ตำรวจคุมตัวไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็แจ้งข้อหาคือเสพยาเสพติด
นำตัวไปฝากขังที่ศาลแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ว่าจะมีร่องรอยหลักฐานอะไรเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนะครับ
ย้อนไปดูไทม์ไลน์กันก่อนดีไหมคะ
สำหรับเหตุการณ์ทั้งช่วงก่อนแล้วก็ช่วงที่น้องบอสเนี่ยหายตัวไป
เริ่มตั้งแต่เสาร์ที่สิบกรกฎาคมนะคะ
น้องบอสเนี่ยวีดีโอคอลคุยกับคุณแม่
ตอนที่กำลังให้อาหารปลาอยู่หลังวัดหลังมหาวิทยาลัยแม่โจ้
ก็เป็นการวีดีโอคอลคุยกันปกติ
จากนั้น สิบเอ็ด กรกฎาคมวันนี้แหละค่ะ
เชียงใหม่ จอดรถกันไว้ที่สะพานขาวห่างจากน้ำตกวังบัวบาน
ประมาณสองร้อยเมตรนี่คือรถของทั้งคู่นะคะ
มาจอดเอาไว้จากนั้นห้าโมงเย็นค่ะ
น้องบอสกับนายวรพฤษเนี่ยเดินลัดเลาะไปตามลำน้ำจนถึงจุดที่ไม่มีคน
อันนี้จากคำบอกเล่าของนายวรพฤษเนาะ น้องบอสเนี่ยถอดเสื้อผ้าออก ใช่ครับ
คือตั้งใจว่าจะลงไปเล่นน้ำก็เลยถอดเสื้อผ้า
วรพฤษบอกว่าถอดทั้งตัว ถอดทั้งตัวหมดเลยคือแก้ผ้าหมดเลยอ่า
แล้วปรากฏว่าเหลือไปเห็นมันมีคนสองสามคนเหมือนยืนแอบถ่ายคลิปกันอยู่
น้องบอสเลยบอกวรพฤษบอกว่าเฮ้ยวรพฤษเราอยู่ตรงนี้นะ
เราจะขอไปเคลียร์สองสามคนนั้นที่มาแอบถ่ายคลิป
แล้วน้องบอสก็เดินหายเข้าไป
หลังจากนั้นหายไปเลยค่ะวรพฤษบอกบอสหายไปเลย
จนกระทั่งรออยู่นานสองทุ่มเจ็ดนาทีตัดสินใจไปแจ้งความที่
สพภูพิงราชนิเวศ

อันนี้คือคำให้การของวรพฤษนะคะ
จากนั้นสามทุ่มค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจพอได้รับแจ้งแล้วเนี่ยนะคะ
ก็มีการนำทั้งสพภูพิงราชนิเวศเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่ง
แล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ยรวมแล้วกว่าสี่สิบนาย
ระดมกำลังค้นหาตัวน้องบอสทันที
จากสามทุ่มจนถึงตีหนึ่งค่ะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
แล้วตอนนั้นเนี่ยฝนมันเริ่มตกหนักแล้ว
เจ้าหน้าที่เลยต้องตัดสินใจยุติการค้นหา
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยพอฝนตกหนักมันมีน้ำป่าไหลหลากในลำน้ำห้วยแก้วด้วย
ก็เป็นอันตรายกับทีมเจ้าหน้าที่ที่ออกค้นหาเหมือนกัน
จากนั้นวันถัดมาวันจันทร์นะคะเมื่อวานนี้สิบสองกรกฎาคม
เจ้าหน้าที่ระดมกำลังกันกว่า สี่สิบ นาย
ออกค้นหาน้องบอสแต่เช้าเก้าโมงห้าสิบนาที
แบ่งกำลังเป็นสามชุดประสานสุนัขดมกลิ่นจากตชดมาร่วมค้นหาด้วย
บ่ายโมงครึ่งค่ะเจอรอยเท้าน้องบอส

พอเจอรอยเท้าน้องบอสเสร็จก็พยายามค้นหากันต่อ
จังหวะนั้นเนี่ยคุณแม่นางนพัสนันแม่ของน้องบอสก็มาถึงที่จุดเกิดเหตุ
คุณแม่มาจุดทูบเทียนขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้หาตัวลูกชายให้เจอ
ก็ยังหากันไปจนถึงห้าโมงเย็นค่ะ
ประสานนักประดาน้ำเก้านายให้ลองงมดูในแอ่งน้ำตกห้วยแก้ว
เผื่อว่าน้องบอสอาจจะมีการพลัดตกหรือว่าจมน้ำอะไรหรือเปล่า
โมงครึ่งหาไม่เจอนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องตัดสินใจยุติการค้นหาน้องบอสอีกครั้ง

เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ยแล้วก็กู้ภัย
รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปูพรมค้นหาน้องบอสเป็นวันที่สาม
โมงเช้าเจอศพน้องบอสค่ะ
เจอเป็นสภาพนอนคว่ำหน้าเปลือยท่อนล่างเสียชีวิต
ตรวจสอบเบื้องต้นไม่มีบัตรแผล
น้องเนี่ยเสียชีวิตอยู่ตรงลานโขดหินขนาดใหญ่
ซึ่งตรวจสอบแล้วห่างจากสะพานขาวคือจุดที่น้องกับวรพฤษไปจอดรถ

คือมันดูเหมือนกับไม่ไกลหรอกสองร้อยเมตร

แต่เจ้าหน้าที่บอกว่ามันเป็นคนละฝั่งกับที่วรพฤษเพื่อนของบอสเนี่ยบอกว่าเขาหายไปทางนี้
ก็เลยหากันไม่เจออยู่สองวันสองคืน

ที่เหลือต้องขยายผลแล้วล่ะว่าเกิดอะไรขึ้น
ตามคำบอกเล่าของนายวรพฤษเขา

คุณแม่ของน้องบอสนะฮะคุณแม่นพัสนันเนี่ยเดินทางมาจากต่างจังหวัด

บอกว่าลูกชายเนี่ยสอบติดมาเรียนที่นี่ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่เชียงใหม่
เรียนจบแล้วลูกชายก็บอกว่าชอบลักษณะของบรรยากาศพื้นที่ป่าเขาต่าง

เพื่อนที่มหาวิทยาลัยก็มาตามหาน้องบอสเมื่อวานก็บอกกับผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าความจริงแล้วนายวรพฤษเนี่ยเขาไม่ใช่เพื่อนที่สนิทสนมรู้จักอะไรกันมานานนะ
รู้จักกันไม่นานสำหรับบอสนะฮะไม่ใช่เพื่อนมหาวิทยาลัยนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าเขามาท่องมาเที่ยวอะไรกันยังไงนะครับ
หลังจากวันนี้ที่เจอศพลูกชายนะครับ

วันนี้ที่มารอดูการค้นหาเนี่ย
บอกว่าเมื่อวานนี้ได้ทำพิธีขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่เปิดทางให้ค้นหาลูกชายจนเจอ
สุดท้ายก็เจอจริงได้รับแจ้งข่าวจากเจ้าหน้าที่เนี่ย
ว่าเจอร่องรอยของลูกชาย
ก็รีบมาดูเลยนะตอนสายวันนี้
แต่มันก็ไม่มีปฏิหารเกิดขึ้นนะฮะ

เพราะว่าพอเจ้าหน้าที่เจอลูกชายเนี่ย
เจ้าหน้าที่แจ้งมาก็คือลูกชายเสียชีวิตแล้ว

ก่อนจะต้องลำเลียงร่างขึ้นมา
ซึ่งเบื้องต้นคุณแม่ของน้องบอสบอกว่า
ก็ไม่ได้ติดใจเรื่องการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ
เพราะเจ้าหน้าที่ก็ช่วยค้นหาอย่างเต็มที่แล้ว
และตอนนี้เพื่อให้สิ้นสงสัย
แล้วก็เพื่อความสบายใจของคุณแม่เองด้วย
คุณแม่ก็พร้อมให้เจ้าหน้าที่ทำการชนะสูตรลูกชายเนี่ยอย่างเต็มที่
หลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนต่าง
จะได้รับศพลูกชายไปประกอบพิธีทางศาสนา
เพื่อที่วิญญาณของลูกชายจะไม่ได้รู้สึกว่าถูกทอดทิ้ง
ทางเจ้าหน้าที่เองบอกว่ากำลังสอบสวนอยู่
แต่มันก็เป็นไปได้หลายสาเหตุ
ไม่ว่าจะเป็นการถูกกลุ่มที่แอบถ่ายคลิปทำร้ายร่างกาย
หรือจะเป็นการพลัดหลงป่าจนทำให้หมดสติแล้วก็เสียชีวิต
หรือจะเป็นการหลอนจากยาเสพติด
แล้วก็เกิดอาการช็อกจนเสียชีวิตมันก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะคะ
ถ้าฟังจากคำกล่าวอ้างของวรพฤษก็คือเพื่อนของน้องบอส
ไปเที่ยวน้ำตกด้วยกันแล้วก็อยู่กับน้องบอสเป็นคนสุดท้ายเนี่ย
วรพฤษบอกว่าบอสถอดเสื้อผ้าออกหมดตัว
กำลังจะลงเล่นน้ำแล้วเหลือไปเห็นกลุ่มคน

นี่วรพฤษที่เล่าวันนั้นนะฮะ ใช่ค่ะ
ซึ่งถ้าอ้างอิงจากคำกล่าวอ้างนี้ของวรพฤษเนี่ย
ก็เป็นไปได้ว่าน้องบอสเนี่ยตอนที่ไปเคลียร์
อาจจะถูกกลุ่มคนที่ถ่ายคลิปทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตหรือเปล่า
นี่คือข้อสันนิษฐานที่หนึ่งนะคะครับ
จากนั้นข้อสันนิษฐานที่สองค่ะ
ความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
หลังจากที่น้องบอสเดินตามกลุ่มแอบถ่ายเข้าไปในป่าเพื่อจะเคลียร์ปัญหาเนี่ย

วิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทางแล้วก็เลยทำให้น้องบอสเนี่ยหลงหลงป่า
คราวนี้ก็เลยไม่รู้ว่าตรงไหนคือที่ไหน
เพราะว่ารักษณะของป่าเนี่ยมันเป็นป่าหน้าฝนที่ต้นไม้ใบย่ามันเริ่มขึ้นหนาทึบแล้ว
อาจจะเป็นสาเหตุให้น้องเนี่ยหลงป่าจนหมดสติและเสียชีวิต
หรืออาจจะเป็นสาเหตุที่สามข้อสันนิษฐานเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
เพราะว่าวรพฤษบอกแล้วว่าก่อนที่จะมาเที่ยวเนี่ยเสพไอซ์กัน

แล้วก็หลังจากนั้นชักชวนไปเล่นที่น้ำตก ก็เลยคิดว่าอาจจะ เป็นการเสพยาเสพติดแล้วเกิดอาการช็อกแล้วเสียชีวิตหรือเปล่า
ซึ่งในส่วนของน้องบอสเนี่ยต้องรอการชนะสูตรอย่างละเอียดก่อนนะครับ

แต่คำถามมันก็คือว่าสิ่งต่างๆที่วรพจน์เขาบอกมาเนี่ย มันจะตรงกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ในช่วงเวลาที่น้องบอสเนี่ย หายตัวไปแล้วเสียชีวิตหรือไม่อย่างไร
ซึ่งสิ่งที่คนถกถามกันมากที่สุดก็คือวรพฤษบอกว่าบอสถอดเสื้อผ้าออกหมดเลย

แล้วก็วิ่งตามจะไปเคลียร์คนแอบถ่ายคลิปแต่นี่อะคุณผู้ชมขออนุญาตเซ็นเซอร์แต่เชื่อว่าคุณผู้ชมมองเห็นนี่คือศพของน้องบอสซึ่งท่อนบนจะเห็นมันมีสีน้ำเงิน

คือน้องใส่เสื้อใส่เสื้อสีน้ำเงินแต่ว่าท่อนล่างอะไม่ได้ใส่อะไรเลยซึ่งมันก็ไม่ตรงกันกับคำให้การของวรพจน์ลองฟังเสียงวรพจน์อีกสักครั้งดีไหมคะ

ว่าไม่ไม่โอเคแล้วเขาก็บอกเขาจะขึ้นไปเคลียร์เองแล้วเขาก็บอกให้ผมรอตรงนั้นแล้วไอ้ตอนที่ผม

ไปหาเขาอะหลังจากที่เรียกไปได้สักพักหนึ่งแล้วอะก็ เดินขึ้นไปหาเขาจนจนถึงเกือบเกือบสุด ไม่เจอครับ ไม่เจอ แต่เขาเขาไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่เพราะว่าเสื้อผ้าทุกอย่าง ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ กางเกงในใส่อยู่มั้ง ไม่ใส่เหรอ นี่ค่ะเขายืนยันชัดเจนไม่ได้ใส่อะไรเลยกางเกงในก็ไม่ได้ใส่
วันนั้นเขาบอกว่าเนี่ยบอสบอกผมว่าให้รออยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องมาหรอกเดี๋ยวตามไปเคลียร์เองไอ้พวกนั้นมาแอบถ่ายคลิป

แล้วหายไปเลยไม่มาสักทีผมก็เลยเนี่ยรีบออกมาบอกเจ้าหน้าที่ เขาก็หากันตั้งแต่คืนวันนั้นคือวันอาทิตย์อะ

เท่ากับว่าตอนนี้ข้อสันนิษฐานมีทั้งหมด สาม ข้อด้วยกันนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวก็คือต้องรอผลชนสูตรพลิกศพอย่างละเอียด
ถึงจะรู้ว่าสุดท้ายแล้วน้องบอสเนี่ยเสียชีวิตจากอะไร
ที่สำคัญก็คือการสอบปากคำขยายผลเพิ่มเติมสำหรับนายวรพฤษ ที่อยู่กับน้องบอสเป็นคนสุดท้ายนะครับ

คือก็อาจจะเป็นจริงตามที่เขาบอกนั่นแหละมันก็เป็นไป ได้หมดใช่ไหมฮะ อืม
ตามไปแล้วก็ไปเจอกลุ่มคนพวกนั้น ซึ่งมันก็ต้องไปขยายต่อว่าเออมีกลุ่มคนอื่นเนี่ยมาเที่ยวในช่วงเวลาเดียวกันกับที่น้องบอสกับวรพจน์เนี่ย
เขาเดินเข้าไปเที่ยวในพื้นที่น้ำตกตรงนั้นหรือไม่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ยนะฮะ

ซึ่งผมว่ามันตรวจไม่ยากใช่ไหม

ถ้าไปไล่ไทม์ไลน์วรพฤษบอกว่ามากี่โมงจอดรถตอนกี่โมง

ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่มันจะมาถึงจุดตรงนั้น

ก็ต้องคุยกับวรพฤษอีกรอบนึงแล้วล่ะ เออแล้ว

บอสอาจจะประสบอุบัติเหตุหรือเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ถูกน้ำซัดมาอยู่
ตรงฝั่งตรงกันข้ามก็ได้ตรงโขดหินตรงนี้นะฮะ
ท่านผู้ชมครับแต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่ที่บอกกับเราเนี่ย
บอกว่าน้องบอสไม่ใช่คนแรกที่เสียชีวิตในพื้นที่ป่าตรงนี้นะฮะ

มันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาหลายครั้งหลายหนอยู่เหมือนกัน
เคยมีวัยรุ่นมาเที่ยวน้ำตกแล้วจมน้ำเสียชีวิต

นี่ครับป่าแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

อันนี้ที่เจ้าหน้าที่ค้นหาเนี่ยเอาโดรนขึ้นบินด้วยนะครับ แล้วก็ไปเจอน้ำตกตรงนี้นะฮะ ค่ะ
มีวัยรุ่นเคยจมน้ำเสียชีวิตมาแล้วเป็นอาถรรพ์ของผืนป่าหรือเปล่า
ชาวบ้านเขาบอก อย่างนางจันฟองดาวดึง
ด้วย นี่ฮะ อยู่มานานยี่สิบปีได้แล้ว นะคือ คุณป้าจันฟองเนี่ย
บอกกับเรานะครับบอกว่าเคยเข้าไปหาของป่าในพื้นที่ตั้งแต่เด็ก
เด็กนะ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยมักจะมีเด็กมีวัยรุ่นมีชาว
ต่างชาติมาเที่ยวน้ำตกที่นี่ แล้วก็ จมน้ำหรือว่าเสียชีวิตเนี่ย
อันนี้มีนะครับเพราะแถวนี้น้ำตกเยอะน้ำตกห้วยแก้วก็มี
น้ำตกผาเงิบน้ำตกวังบัวบานก็มีก่อนหน้านี้เพิ่งเคยมีเด็ก
จมน้ำเสียชีวิตค่ะซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนเขามาเที่ยวเขาไปทำอะไร
เหมาะสมหรือเปล่านะก็เลยเกิดเหตุการณ์เสียชีวิตเกิดขึ้น
แต่ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ก็จะเล่าต่อกันมาเกี่ยวกับอาถรรพ์
ของเจ้าแม่วังบัวบานที่ปกปักรักษาพื้นที่บริเวณห้วยแก้วกับ
วังบัวบาน ซึ่งมันจะเป็นลำน้ำเดียวกัน แม้จะเรียกว่าคนละน้ำตก
ละชื่อเนี่ยแต่เป็นลำน้ำเดียวกัน ทุกครั้งที่ชาวบ้านเข้า
ไปหาของป่าในพื้นที่จะต้องมีการเส้นไหว้เจ้าที่ก่อนไหว้
เจ้าป่าเจ้าเขาก่อน เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายไม่ให้หลงป่า แต่
ช่วงหลังเนี่ยคุณป้าจันฟองบอกกับเราว่าไม่ค่อยมีนัก
ท่องเที่ยวเข้ามาแล้วนะ เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่อุทยานเอง ค่ะ
ไม่รู้ว่าวันนั้นเนี่ยเข้ามาเที่ยวกันเนี่ยเป็นช่วงที่เขา
ให้เที่ยวได้หรือว่ายังเปิดอยู่หรือไม่เปิดอะไรยังไงแต่วัน
นั้นเนี่ยจำได้วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยฝนมันตกหนักมากใน
พื้นที่ นะไม่รู้ว่าเขาเข้ามาเที่ยวกันยังไงแล้วก็พลัดหลง ค่ะ
กันไปจนไปเสียชีวิตอยู่
ที่หูมานี่แปดปีที่แล้วล่ะมันมีนักเรียนหกคนมาเล่นน้ำที่
วังนั่นน่ะ เขาเรียกวังคก แล้วก็มันหลานเข้าหลืบหลืบผา
คนแล้วอีกสี่สองคนหลานเข้าไปสองคนแล้วก็สองคนอีกเพื่อน
อีกสี่คนสองคนเป็นคนจับดึงออกมันก็บอกออกแล้วสองคนไป
วิ่งแจ้งป่าไม้เนี่ยก็มาช่วยกันอย่างวันนั้นน่ะมัน
วันติดนั่นตอนบ่ายนั่นมันเป็นคื้มฟ้าคื้มฝนเนอะ
ตอนเย็นมาก็ฝนก็ตกเยอะอะ ตกใหญ่ตกแรงอะป้า
ในสันนิษฐานของป้าอายุหกสิบห้านี่ป้าคิดว่าขอมาคิด
บดีบดับกันนะเนาะ มันถึงได้เป็นอย่างนี้ไป
ในขณะบ่อน้ำลึกขนาดจะตาย
ยายดังนี่บอกค่อยมีเมื่อก่อนก่อนนี้บ่อยนะจ๊ะ
ละอ่อนที่เขามาฮับนะน้องเล่นน้ำกัน

แต่ที่คุณป้าเล่าให้เราฟังเนี่ยคือถ้าเด็กมาเล่นน้ำหรือว่านักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำ
จมน้ำเสียชีวิตตกน้ำเสียชีวิตอันนี้มันก็พอเข้าใจได้ใช่ไหมฮะ
แต่กรณีของน้องบอสเนี่ยคือตอนนี้ยังไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น

หลงป่าจริงหรือมันมีอะไรที่มันเป็นเงื่อนงำปริศนามากกว่านั้น

นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ เพจเฟซบุ๊กชมรมสิทธิ์เก่าประมงแม่โจ้
วันนี้ได้โพสต์แสดงความอาลัยนะครับหลังจากที่ทราบข่าวการพบศพ ของน้องบอส
น้องบอสนายโกวิทมังคลาดอายุยี่สิบสองปี
เป็นสิทธิ์เก่าคณะเทคโนโลยีการประมงของมหาวิทยาลัยแม่โจ้
แม่โจ้รุ่นแปดสิบสองนะครับแล้วก็ประมงรุ่นสามสิบสี่นะฮะ
โดยทางผู้บริหารเจ้าหน้าที่แล้วก็เพื่อนร่วมรุ่นเนี่ย
ตอนนี้ก็ได้รวบรวมเงินกันนะครับเพื่อมอบให้กับคุณแม่ของน้องบอส
เป็นค่าใช้จ่ายในการรับศพหรือว่าจัดงานศพนะฮะ
เดี๋ยวก็จะช่วยเหลือเรื่องของการเคลื่อนศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดของน้องบอส
ที่จังหวัดตราดด้วย เนื่องจากทางครอบครัวเองเขาก็ไม่ได้มีรายได้อะไรมากนักนะครับ
ส่วนสมาคมสิทธิ์เก่าแม่โจ้ ก็ได้ขอแสดงความอาลัยต่อการจากไปของน้องบอสนะฮะ
แล้วก็โพสต์ขอให้ไปสู่สุขตินะครับ
ขณะเดียวกันเรื่องของคดีความเนี่ยยังไงก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปให้สิ้นสงสัย

เดี๋ยวตำรวจเขาคงต้องขยายผลต่อว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับน้องบอสกันแน่ ก็ต้องรอผลชนะ
สูตรศพอย่างละเอียดอันนี้น่าจะบอกได้และให้คำตอบได้ว่าน้องบอสเนี่ยเสียชีวิตจากอะไรคือจริงๆถ้าถามดิฉันดิฉันว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเจ้าป่าเจ้าเขาด้วยนะเวลามีเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยทีไรเนี่ยไปตกที่เจ้าป่าเจ้าเขาทุกรายเลยอะ คือตอนนี้คนที่ตอบได้ดีที่สุด

คือวรพฤษเพื่อนของน้องมอสเขาอาจจะพูดจริงก็ได้ในสิ่งที่เขาเจอประสบในวันนั้น
หรือว่ามันมีอะไรเงื่อนงำมากกว่านั้นเนี่ยก็ต้องอยู่ที่การขยายผลสอบปากคำ